คุณผู้ชมครับน้องแปดขวบ
น้องแปดขวบเสียคุณพ่อไปอย่างกระทันหัน

เอาผ้าห่มห่มให้เหมือนห่มให้พ่อนอนนะครับ
แม่เห็นภาพแบบนี้ถ่ายคลิปเอาไว้
ใจจะขาดนะครับ ทำไมฉันไม่ตายก่อนเธอทำไมเธอมาจากไปก่อนฉัน ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งครับ
โพสต์คลิปบีบหัวใจไหมคุณผู้ชมนะฮะ บีบหัวใจคนเป็นแม่ระบุข้อความว่าแอบเห็นลูกห่มผ้าให้รูปถ่ายพ่อ นะครับที่เสียไป เด็กแปดขวบกับความเจ็บปวด
ตลอดคานแฮชแท็กคิดถึงคนบนฟ้าครับ สังเกตว่าน้องเนี่ยนะฮะโกนผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งบวชหน้าไฟไป

ทุกวันลูกจะเล่นอยู่กับรูปถ่ายของพ่อนี่แหละ
เอามาทำอันนี้บ้างเอามานั่งข้างเอามานอนข้าง
เหมือนกับยังมีพ่ออยู่ด้วย ใช่
คนที่เขาไปดูเขาบอกว่าหนึ่งการกระทำล้านความรู้สึกจริงนะ
คือจะเข้านอนเอาพ่อมานอนข้างนะเดี๋ยวหนูห่มผ้าให้โอ้โห
คุณแม่เล่าอีกบอกว่าสาเหตุที่สามีจากไป
เพราะความประมาทมักง่ายของโรงงานคุณ

ไม่มีความรับผิดชอบหรือเยียวยาใด
โรงงานเงียบกริบนะครับ
ทั้งที่เกิดอุบัติเหตุระหว่างทำงาน
ความรู้สึกลูกจะรักษาอย่างไรหายนะฮะ
ขณะที่ชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากครับ
บางคนบอกว่าเห็นแล้วน้ำตาไหลตามไปเลย
สงสารเด็กต้องขาดพ่อ
แล้วก็แนะนำคุณแม่ใช่ฮะติดต่อเลยนะครับ
ติดต่อประกันสังคมหรือว่าสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ
เพื่อเรียกร้องสิทธิเยียวยากรณีการเสียชีวิตจากการทำงาน นะครับ
ในข่าวไม่ได้บอกนะว่า ท่านเป็นคนจังหวัดไหนคุณแม่
คุณแม่ไปติดต่อที่แรงงานจังหวัดได้เลย
แล้วก็ไปในส่วนของสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครับ
เผื่อเขาจะมีคำแนะนำนะครับ
แล้วก็ช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะครับไปติดต่อนะฮะ